คุณผู้ชมคะปกติเด็กชอบอมลูกอม
ถามว่าผู้ใหญ่บางคนชอบอมอะไร
ลูกอมก็ชอบแต่อย่างอื่นก็ ผู้ใหญ่บางคนชอบอมเงินค่ะคุณ
อาจจะอร่อยกว่าล่าสุดเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
ที่ชนบุรีค่ะสทเมืองบ้านสวนที่ชนบุรี
เล่าเหตุการณ์ย้อนไปแบบนี้ค่ะ
มีนาคมที่ผ่านมาเขามีการวิ่งการกุศล
เพื่อเอาเงินที่วิ่งคุณผู้ชมได้รับจากการบริจาค

ไปช่วยเหลือผู้ที่เขาอาจจะยากร้าย

ปรากฏว่า สิบสี่ มีนาคมก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดไปเป็นประธาน
มีในอำเภอมีสจผู้หลักผู้ใหญ่ของชนบุรีก็ไปกันเยอะแล้วค่ะ

คือโครงการวิ่งเพื่อที่จะระดมเงิน
เพื่อที่จะไปช่วยโรงพยาบาลคนยากไร้
แล้วคนที่ไปวิ่งด้วยก็คือคุณเชษสมายบาฟาโล

ใช่คุณเชษคือเขาใจบุญไงฮะ
เขาไปวิ่งเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียง
เวลาถ้าเกิดว่าประชาชนชาวบ้านชาวช่อง
เจ้าของร้านค้าต่างไปเห็นพิเชษ

มันช่วยดึงดูดใจ ถูกต้องมันดึงดูดใจที่จะให้บริจาค
พี่เชษเขาก็วิ่งถือถุงไปแบบนี้แหละค่ะ ปรากฏว่าวันที่วิ่งเนี่ยคือ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานี่เอง วิ่งเสร็จสักประมาณ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ก็คือ ห้าโมงเย็น

นี่คุณผู้ชมเพจดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์น
เขาบอกว่าชาวชนบุรีมาทวงเงินจากสทเมืองบ้านสวน
บอกว่าให้คายเงินที่อมเอาไว้คายออกมาหน่อย
วันนั้นเลยนะ สิบสี่ มีนาคมได้ สี่แสนกับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วถามว่าเอาเงินเนี่ยไปไหน วันเดียวเยอะนะเนี่ย ค่ะ
ธนาคารไทยพาณิชย์ไปมอบให้กับคุณเชษคุณเชษบอกว่าแหมไม่อยากเก็บไว้ค่ะ
ก็ไม่ได้มีความประสงค์จะเก็บตั้งแต่แรก
และตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนเริ่มโครงการด้วยเป็นคนที่ถูกรับเชิญมา
ให้มาร่วมโครงการมาร่วมวิ่ง เออไม่เอาดีกว่า
มีจิตที่บริสุทธิ์มาร่วมวิ่งแล้วเงินก้อนนี้คือ สี่แสนหนึ่งพันห้าร้อย บาท
คุณเชษก็เลยปฏิเสธบอกว่าไม่เอาไม่เก็บไว้
คุณเชษบอกว่าแบบนี้ดีกว่าให้คุณหมอแก้ว
ซึ่งเป็นคุณหมอในโรงพยาบาลชนบุรีเป็นคนเก็บไว้
คุณหมอแก้วก็กลัวค่ะก็คือไม่อยากรับผิดชอบคุณสุภาษารา

คุณหมอแก้วก็เลยบอกว่าเอาแบบนี้ละกัน
งั้นคุณเชษคิดสิว่าทำไง
คุณเชษเขาก็เลยบอกว่าเออแล้วใครจะรับผิดชอบล่ะ
ก็เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาแบบนี้แหละค่ะ
ปรากฏว่ามีคนคนหนึ่งค่ะ
เขาอาสาสมัครบอกว่าเดี๋ยวผมเก็บเงินไว้ให้
ก็คือสทเทศบาลเมืองบ้านสวนท่านหนึ่ง

ปรากฏว่าตอนนี้ก็ยังใช้ชีวิตตามปกติกิน

ไม่ได้สะทกสถานกับสิ่งที่เกิดขึ้น
และไม่ได้สะทกสถานกับกรณีที่เพจดังเขาเอามาแชร์
แล้วชาวชนบุรีที่เขาไปวิ่งเนี่ย

คือเล่าให้ฟังแบบนี้นะคุณผู้ชม
บาทวิ่งได้เมื่อวันที่สิบสี่มีนาคม
ปรากฏว่าเงินก้อนนี้เนี่ยคือ
จริงแล้วเนี่ยต้องนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลเนี่ย
คือ สิบห้า มีนาคมค่ะ

ไม่ไปแล้วก็พยายามทวงถาม

สทก็พยายามที่จะบ่ายเบี่ยง

ก็เอาเงินมามอบคืนให้คือสองแสนบาท

ตอนนี้เงินยังอยู่ที่ในปากของสอท
เทศบาลเมืองบ้านสวนเนี่ยคือ
นับรวมเวลาเบ็ดเสร็จตั้งแต่วันวิ่งคือ สิบสี่ มีนาคม
จนถึงสิบเอ็ดสิงหาคมคือเป็นวันที่เพจ
ตอนนี้เกือบห้าเดือนแล้วอะค่ะ
เงิน สองแสนหนึ่งพันห้าร้อย บาท

แล้วก็ทำเฉยไม่รู้ร้อนรู้หนาวด้วยนะ

เรื่องนี้ก็พยายามที่แชร์กันไปให้ถึงหูนายกเทศบาลเมืองบ้านสวน
ก็คือนายจักรวรรณตั้งประกอบ
นายจักรวาลล่าสุดออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะ

แน่นอนนะคะว่าส่งผลกระทบกับส่วนรวม

ดังนั้นในฐานะฝ่ายบริหาร
ไม่มีอำนาจที่จะไปดำเนินการกับสทคนดังกล่าว
เพราะถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
แต่คุณจักรวาลบอกว่าตอนนี้ได้ส่งเรื่องไปที่ประธานสภาเทศบาล
เพื่อพิจารณาข้อกฎหมายหรือกฎข้อบังคับ

อาจจะทำให้เทศบาลเมืองบ้านสวน

พร้อมกับจะส่งเรื่องไปให้ผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรี
ก็คือคุณพักครทรเทียนชัย
เป็นผู้พิจารณาเรื่องของความประพฤติด้วย
ฟังเสียงคุณจักรวาลตั้งประกอบกันหน่อยนะคะ
ก็รู้สึกว่าตัวเราเองนะครับได้ไปเกี่ยวข้องแต่แรกนะครับ
แต่ก็รับผลกระทบในฐานะนายกเทศบาล
นะครับก็รู้สึกว่า นะครับได้รับความเสียหายนะครับต่อชื่อเสียงองค์กร
ชื่อเสียงส่วนตัวนะครับซึ่งเขาก็ไม่เข้าใจเรานะฮะ
ว่าสิ่งที่เราจะต้องขอเวลาทำงานเนี่ย
นะครับเขาก็จะให้เราเหมือนแบบเอาเรื่องเอาให้ออกอะไรต่าง
ซึ่งมันเกินอำนาจหน้าที่ของเรานะครับ
เราเองก็จะทำตามอำนาจหน้าที่ที่เรามีอยู่
นะครับแล้วก็ถ้านอกเหนือจากหน้าที่อำนาจหน้าที่ที่เรามีเนี่ย
เราเองก็จะส่งต่อไปยังทางจังหวัดชลบุรี
ซึ่งทางเทศบาลเมืองนะครับขึ้นตรงกับทางท่านผู้ว่า

เราก็จะส่งเรื่องผ่านทางประธานสภา
ผ่านไปยังท่านผู้ว่าและการจังหวัดชนบุรี
ถึงเรื่องความเสื่อมเสียหรือความประพฤติต่าง

คือเนี่ยคุณจะเอาเหรอสทเทศบาลเมืองบ้านสวน
เงิน สองแสนหนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณกล้าแลกเหรอ?
กับหน้าที่การงานแลกกับชื่อเสียงที่คุณสังสมมา
คำถามถามกลับไปที่ตัวคุณ

ออกมาชี้แจงเพื่อที่จะให้พ้นมณฑิน
เพราะว่าล่าสุดทีมข่าวของเราติดต่อไปที่สอทอคนดังกล่าว
ปรากฏว่าไม่สามารถติดต่อได้นะคุณสุภาษารา
ล่าสุดเราก็สอบถามไปที่คุณเชษด้วย

โครงการวิ่งการกุศลดังกล่าวจริงไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเขานะ
แต่เป็นโครงการของสทคนหนึ่งที่เขาไปร่วมวิ่ง
และตัวเขาเองก็เป็นสะพานบุญเท่านั้น
ซึ่งวันนี้ทางคุณเชษสมายบัฟฟาโลสมายบัฟฟาโลเนี่ยนะคะ
ได้มีการประสานงานไปที่ทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลชนบุรีแล้ว
พร้อมกับจะเรียนเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรี

ก็บอกว่าจะร่วมการแถลงข่าวชี้แจงข้อเท็จจริง
และเรื่องของการแก้ปัญหาดังกล่าว
เพื่อให้ประชาชนได้ทราบอีกครั้ง
คือประชาชนที่ไม่ได้ไปร่วมวิ่ง

แล้วประชาชนที่เขาไปวิ่งเขาเหนื่อย
เพื่อที่จะเอาเงินบริจาคมาให้โรงพยาบาล

เขายิ่งเสียความรู้สึกมากขึ้นไปอีก
และคนที่วันนั้นได้เห็นขบวนวิ่ง
แล้วตัดสินใจควักเงินออกมาแล้วใส่ลงไปในถุงเนี่ย

เพราะความตั้งใจของเขาคืออยากบริจาค

คุณสทเทศบาลเมืองบ้านสวนได้ยินแล้วนะคะ
ออกมาเถอะค่ะคลายเงินออกมา สองแสนหนึ่งพันห้าร้อย บาท
อีกครึ่งหนึ่งนะเอามาคืนหน่อยนะคะ